ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ได้จับเครือข่ายเล่าตาแสนลี่
ที่ลักลอบขนยาบ้า เจ็ดแสน เมตร ไอซ์ หกสิบห้า กิโลกรัม
ซุกซ่อนมาในรถบรรทุกเข้าสารหวังที่จะตบตาตำรวจ
แต่ว่าสุดท้ายนะครับถูกจับกลุ่มได้
เครือข่ายก่อนที่ยาเสพติดล็อตนี้
จะถูกส่งไปอย่างภาคใต้แล้วก็กระจายออกไปนอกประเทศ
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ ตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นยาเสพติดเข้าคุมตัวนายรัชวัฒนาธรไพศาลบุคคลที่แสดงตัวเป็นผู้มารับยาเสพติดจากนายสุพิษระคังทองหนึ่งในผู้ต้องหาที่ลักลอบค้นยาเสพติดมาจากจังหวัดพะเยา โดยการบรรจุในกล่องพลาสติกและซุกซ่อนปะปน
กับข้าวสารเพื่อหวังอำพรางการตรวจตราของตำรวจ
จากการตรวจค้นพบยาบ้า เจ็ดแสน เมตร ไอซ์ หกสิบห้า กิโลกรัม
ซึ่งถือเป็นการจับกลุ่มยานรกล็อตใหญ่ที่สุดในรอบปี
ในชั้นการจับกลุ่มนายรัชวัฒน์ให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นผู้มารับยาเสพติดเพียงผู้เดียว

เพราะจากการสืบสวนทราบว่านายรัชวัฒน์
เคยมีภูมิลำเนาในชายแดนภาคเหนือมาก่อน
และเป็นผู้กระจายยาเสพติดไปยังพื้นที่ภาคใต้มานานหลายปี
โดยจะรับยามาไว้แล้วนำไปกระจายต่อทันที
ขณะเดียวกันตำรวจได้ขยายผลจับกลุ่มนายนิพนธ์แก่นโต

บริเวณริมถนนสายเอเชียขาล่องกิโลเมตรที่สี่
ซึ่งถือเป็นการตัดตอนขบวนการค้ายาเสพติด
สู่ปลายด้ามขวานของประเทศไทย
พลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยสุข
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ยาเสพติดล็อตนี้คาดว่าจะนำส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้
และเตรียมส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะกลุ่มผู้ค้าเร่งระบายยาเสพติด
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มราชายาเสพติดรายใหญ่
หลังจากที่เราเราทำลายโครงสร้างของเล่าตา
ซึ่งเป็นราชายาเสพติดรายใหญ่
ทำให้จุดพักยาต่างทางพื้นที่แนวชายแดน
และพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือเนี่ย
ไม่มีความเชื่อมั่นเพราะไม่มีคนคุ้มครอง
เพราะฉะนั้นเขาจึงดิวโดยตรงระหว่าง

เก็บไว้ไม่ได้กลัวกลัวถูก
ถูกเราทำลายเครือข่าย
การจับกลุ่มยาเสพติดล็อตใหญ่ครั้งนี้
สืบเนื่องจากตำรวจเอ็กซเรย์รถบรรทุกเข้าสาร

พบวัตถุต้องสงสัยเป็นก้อนสี่เหลี่ยมจำนวนมาก
ภายในรถบรรทุกที่มีนายสุพิษระคังทองเป็นผู้ขับขี่
จึงสอบสวนจนทราบว่าจะนำยาเสพติดทั้งหมด
ส่งให้กับผู้รับช่วงต่อในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึงขยายผลจนสามารถจับกลุ่มได้ทั้งเครือข่าย
สกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดตั้งแต่เริ่มต้น
ตั้งแต่ที่ด่านจุดตรวจห้วยไล่
ที่จังหวัดแพร่
ก็ตรวจสอบพบรถบรรทุกนะครับ
ซึ่งบรรทุกเข้าสารนะครับอำพลางมา
นะครับแล้วก็ภายในก็ซุกซ่อนยาเสพติดทั้งหมด
ตั้งเจ็ดแสนเมตรกับยาไอซ์หกสิบห้ากิโลกรัมเนี่ย
อำพรางมากับข้าวสารปะปนมา
จากการที่รัฐบาลมีนโยบายเร่งระบายข้าว

จึงนำยาเสพติดซุกซ่อนในข้าวสาร
ซึ่งเป็นรูปแบบในการค้นยาเสพติดอีกรูปแบบหนึ่ง
แต่การขนไอซ์ หกสิบห้า กิโลกรัม

ไม่ใช่รูปแบบที่เป็นปกติ
เพราะแสดงให้เห็นว่าไอซ์ได้รับความนิยมมากขึ้น
เพราะเป็นยาเสพติดที่มีความเข้มข้นสูง
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ระดมสรรพกำลังทั้งวิธีการแนวคิดและเทคโนโลยี
เพื่อสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด
ทะลักมาจากหลายทิศทางทั่วประเทศไทย

หรือใช้ไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน